กันที่ดราม่าวงการนางงามนะคะคุณผู้ชมแถลงข่าวจบไปสดร้อนกันเลยนะ
สำหรับเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เมื่อวานนี้เนี่ยน้องเชอเอมเธอก็ออกมาแถลงความชอบธรรมนะ
หลังจากที่เธอถูกกล่าวหาว่าทำผิดหลักของกองประกวดเป็นเหตุให้เธอเสี่ยงต่อการไม่ได้ไปต่อในการประกวดครั้งนี้
ซึ่งเรื่องนี้เธอยืนยันให้กับกองประกวดว่าให้เป็นผู้ตัดสินใจเองหลังจากที่เธอเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจไปแล้ว
ผ่านการแถลงข่าวนะคะและวันนี้กองประกวดค่ะแถลงชัดเจนแล้วว่าขอตัดสิทธิ์เชอเอม
พ้นจากการประกวดในปีนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยืนยันเหตุผลตามหลักฐานที่กองประกวดมีอย่างชัดเจน
เอกสารและพยานบุคคลที่ว่าด้วยเธอเนี่ยผิดกฎเรื่องของการที่มีทีมงานของกองประกวดดูแลแล้วก็ไม่แจ้งให้ทางกองทราบ
แม้ว่าอีกฝ่ายจะชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วแต่ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดนะคะก็เกิดความไม่ยุติธรรมต่อผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆค่ะ
เรียนคุณชยานุชสรทัศน์ปรากฏว่าระหว่างการประกวดท่านได้มีการนำเอานายสิทธิชัยเรววิโรจน์หรือเคนซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวจากภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมกับท่านในระหว่างที่ท่านหรือผู้เข้าประกวดได้ร่วมกิจกรรมกับทางกองประกวดการกระทำ
นับแต่วันนี้เป็นต้นไป โอ้โห เอามือทาบอกตัด สิทธิ์แล้วเชอเอมจะ มาเดินแบบไม่ได้นะ final round อืม ค่ะอ่า ใช่ค่ะเรียบร้อยไม่ได้แล้ วนะคะ ก็นั่นแหละนะอย่างที่บอกกันไปตอนนี้ก็มีกระแสดราม่าตามมาอีกต่อเนื่องเลยทีเดียว อืม